แต่ความจริงมันก็คือยาลดความอ้วน

ซึ่งออยบอกว่ามีสารต้องห้ามนะครับที่ผสมเข้าไปนะครับ
มีผู้ที่เปิดเผยเรื่องราวคนหนึ่งบอกว่า
นอกจากเรื่องของตัวยาที่เขาห้ามแล้วใส่เข้าไปเนี่ยนะ
แล้วก็มีการไปจดแจ้งออยหลังจากที่ขายดีแล้ว

คือขายก่อนแล้วค่อยไปขอออย.
ใช่ขายก่อนพอเราขายดีนี่สินค้าเราขายดี

แต่มีสารต้องห้ามทั้งนั้นเลยนะครับที่สำคัญก็คือยังมีการนำตราฮาลา
น้ำปลายี่ห้อหนึ่งมาสวมรอยเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ

ชาวมุสลิมอะค่ะ

สะอาดถูกต้องตามหลักศาสนา

ผู้ที่เปิดเผยคนนี้ยังบอกว่าได้รับทราบเรื่องราวเรื่องความผิดปกติมาจากเพจชื่อดังเลยแหละ
พอตรวจสอบไปแล้วก็พบว่าเป็นเรื่องจริงนะฮะเธอก็เลยหยุดขายเลย
เพจดอกจิกอะค่ะ แล้วเราก็ลองสืบค้นตามที่เพจเขาแจ้งมา
เรื่องการสวมออยการสวมฮาลาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือมันมันก็จริงอะค่ะที่เรื่องของสวมฮาลาลมันเป็นของปลาอะไรเงี้ย

เป็นอดีตตัวแทนขายลีนนะฮะที่เปิดเผยกับไทยรัฐทีวี
ต้องขออนุญาตบีบเสียงไว้หน่อยเพื่อความปลอดภัยของผู้ให้ข้อมูล
ตัวแทนจำหน่ายคนนี้ยังบอกว่าหลังจากที่ตรวจสอบว่าผลิตภัณฑ์อาหารเสริมลีน
เป็นไปตามที่เพจดังเขาออกมาเปิดเผยข้อมูลแล้ว
เขาก็หยุดขายหลังจากที่เขาขายมาได้สามเดือนกว่านะครับ
แล้วก็มีเครือข่ายที่ทำการขายด้วยกันเนี่ยพอเขาหยุดขายมาต่อว่านะ
ทำนองว่าคุณไปเชื่อทำไมเพจพวกนี้
เพจผีเพจเถื่อนเพจอะไรพวกนี้ให้ข้อมูลมั่ว
ที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อเราเลิกขายแล้วเนี่ยทางลูกขายหรือว่าอะไรของเราเนี่ย

ก็ก็มี
นิดๆหน่อยๆอะค่ะ อืม

เข้ามาแล้วแบบเชื่อข่าวเกิน
ไปฟังข่าวจากเพจผีอะไรอย่างเงี้ย

ยังไงล่ะคะแต่คือเราก็ส่งของคืนแค่นั้นเองแล้วเวลาเขาโพสต์อะไรมาเราก็ทำเป็นไม่เห็นซะ
แค่นั้นเพราะไม่อยากต่อปากต่อคำแล้วมันกระทบหลายอย่าง

ที่เพจดราม่าแอดดิกเขาได้ข้อมูลมาตั้งแต่ต้นว่า

ก็มีลูกค้าคนหนึ่งมาแจ้งว่า
พอกินอาหารเสริมยี่ห้อนี้เข้าไปนะครับ
ปรากฏว่ามีอาการข้างเคียง
เวียนหัวแล้วก็ถึงกับวูบก็มีนะครับ
หัวแล้วมันก็วูบอะไรเงี้ยก็เลยสั่งให้เขาหยุดกินแล้วก็คือพอดีมีข่าวพอดีเลย เลยเราเราไม่รู้ว่ามันมันไม่โอเคจริงๆเลิกขายดีกว่าอะไรเงี้ยแล้วปกติเป็นคนที่แบบออกกำลังกายเข้าฟิตเนสอะไรอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย เออก็เลยว่าเออมันต้องมาจากอันนี้แน่ๆเลยอะไรเงี้ย อืม อืม แล้วพอรู้ไหมฮะมันมีสารอะไรบ้างในในในยี่ห้อลินเนี่ย
ที่ทำให้เรามีอาการแพ้ ก็จากตามข่าวจากตามเพจมันก็จะเป็น
ก็ถ้าถามว่าขายดีไหม

ช่วงแรกก่อนที่เธอจะเลิกขายนะ
มีทั้งลูกค้าผู้ชายผู้หญิงนะครับ

แต่พอมีปัญหาจากคนที่ซื้อไปกินเขาก็เลยหยุดก่อน
แต่ก็ยังมีคนอื่นที่ไม่หยุดในขณะนั้น
คือเหมือนกับขายดียี่ห้อนี้
คนก็ซื้อไปเยอะแล้วก็มีผลข้างเคียงที่คนออกมาเล่าก็เยอะเหมือนกัน